รู้แล้วบอกต่อวันนี้จะพามาดูโรงรับจำนำ ไม่ใช่โรงรับจำนำธรรมดานะครับ
แต่เป็นโรงจำนำปูแม่แบบนี้ก็มีด้วยล่ะเนี่ย รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อ มาถึงแล้วล่ะครับ
ปากหมุดกันเลยเปิดประตูสู่แดนใต้ที่นี่จังหวัดชุมพร
เมืองที่มีหาดทรายสวยโอบล้อมหมู่เกาะน้อยใหญ่มากมาย
แม่สวยจริงสงบจังวิวทิวทัศน์ก็ดีดี อยากไป
หลังจากดื่มดำกับธรรมชาติเราก็ไม่พลาดที่จะไปทำความรู้จักกับลุงเช็ค
ประธานศูนย์วิจัยชุมชนมัชชาสตรีหรือโรงรับจำนำปูอำเภอปะทิว
จังหวัดชุมพร ที่นี่โรงรับจำนำปูของลุงเก๊ก
เริ่มต้นมาได้สามปีกว่าแล้ว
ใครจะคิดล่ะครับว่านี่นะคือโรงรับจำนำปู
เขามีแต่โรงรับจำนำของรับจำนำทอง
มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับลุงเช็ค
ตอนนั้นออกทะเลออกไปจับปูครั้งละร้อยสองร้อยโล
จับกินอย่างเดียวมันก็หมดเราก็ต้องหยุดอาชีพปูก่อน
พอดีขึ้นทีนี้ลุงก็เริ่มจับกลุ่มใหม่
ตั้งกลุ่มจดกับเกษตรเป็นกลุ่มประมงวิสาหกิจประมงประทิว
เพื่อว่าเราจับกลุ่มทำอวนปูกันเริ่มไปซื้ออวนให้กับชาวประมงใหม่
แล้วก็แจกให้ชาวประมงอุปกรณ์อวนหนึ่งหมื่นบาท
คุณต้องผ่อนให้กลุ่มเดือนละ หนึ่งพัน บาท
แต่คุณต้องเอาปูไข่นอกกระดองหรือไข่ลากทรายมาให้ตรงนี้
หลังจากที่ได้แม่ปูจากชาวบ้านมาแล้ว
ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของแม่ปูแล้วล่ะครับ
ที่จะค่อยเคลียร์ไข่ออกมาจากตัว
น้องปูคลอดแล้วล่ะครับ อ่านี่นะ
นี่เป็นตัวแล้วเนี่ยมันแตกมาประมาณเจ็ดแสนตัวต่อแม่หนึ่ง

พอได้สองวันลุงก็พาไปปล่อยสู่คืนธรรมชาติ

ไปเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปเลย
สถานที่สำหรับปล่อยลูกปู
ก็ไม่ไกลจากบ้านลุงเช็คแกครับ
นั่งรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วล่ะครับ
ที่นี่เลยหาดสะพลี

ลุงเช็คบอกว่าปล่อยปูแบบนี้ทุกวัน

อะไรจะเยอะขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย
งานนี้ลูกปูจะไม่เดียวดายอีกต่อไป
เพราะจะปล่อยแม่ปูไปด้วย
ปูที่ปล่อยไปนั้นลุงบอกว่า

แม่โชคดีมากเลยนะครับ

ไม่งั้นเนี่ยปูหมดทะเลแน่เลย

แม่เห็นแบบ
นี้แล้วก็ภาคภูมิใจแทนชาวบ้านนะครับเนี่ย
ที่ได้ลุงเช็คมาเป็นผู้นำแนวทางดี
ในการพลิกฟื้นทรัพยากรทางทะเล
ให้กลับมาคึกคลื้นอีกครั้ง
งานนี้คึกคักทั้งในน้ำและบนบกเลยล่ะครับ
นี่แหละครับคนดีศรีชุมพรของจริง

พลิกฟื้นให้ทะเลตำบลสะพลีแห่งนี้

ว่างก็อย่าลืมแวะมาหาลุงนะครับ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ธรรมชาติกัน

อำเภอสะพลีจังหวัดชุมพร
รู้แล้วบอกต่อครับ